เบาหวานจะขึ้นตาฉันหรือเปล่าในเรือนขวัญ กำลังจะทักพอดีเลยโอ้โหรู้สึกความรู้สึกคุณไวมากเลยอะ
วานนี้ใครได้ดูโลกโซเชียลแชร์กันสนั่นเลยค่ะ
พระเอกข้างรักณเดชน์คุกิมิยะค่ะ
จัดเต็มจัดหนักเรียกว่าผู้ชายทั้งประเทศค้อนควับ
ค่ะเพราะว่าเธอจัดใหญ่เหลือเกินนะคะ

ซึ่งยืนยันจากผู้จัดการส่วนตัวพี่อา

โปรเจกต์นี้แบรี่ตั้งใจทำให้ด้วยหัวใจล้วน

คือไม่ได้ว่าจะแอบแนบโฆษณาอะไรมา
คือตอนแรกก็ตกใจนึกว่าป้ายโฆษณาหรือเปล่าขายของหรือเปล่า
สรุปไม่ใช่เลยนะคะณเดชน์เนี่ยเขาโทรติดต่อเองเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็โพสต์ข้อความด้วยนะคะ
โพสต์ภาพป้ายบิลบอร์ดนี่แหละค่ะลงไอจีส่วนตัวนะคะ

เขียนไว้หวานมากคุณผู้ชมบอกว่า
ขอบคุณปฏิทิน๑วันต่อ๑ปี
ที่ทำให้คนเราอยากแสดงความรักต่อคนหนึ่งคนใด

ภูเก็ตไทยแลนด์ก็มาคุณผู้ชมค่ะ

ถูกต้องนะคะซึ่งในจีสตอรี่นะคะ

รูปที่เห็นเนี่ยแหละค่ะที่ถ่ายคู่กันเนี่ยค่ะ

แต่นางเช็คอินเป็นภูเก็ต อ่าใช่เพราะนางไปเที่ยวอยู่ภูเก็ต
นะคะคุณผู้ชมซึ่งกระซิบถามมาแล้วนะคะว่า
อุ้ยติดบิลบอร์ดขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ นั่นสิ

เขาบอกว่าโอ้โหเกือบล้าน

พทั้งสยามแล้วก็แบบบิลบอร์ดทางด่วนทั้งนั้นเลย
ที่สำคัญณเดชน์โทรไปติดต่อเองเลย

ผมจะติดป้ายบิวบอร์ดด้วยเซอร์ไพรส์แฟนผม

คุณรู้คำพูดเขาเยอะจังคุณเป็นคนรับโทรศัพท์ปะเนี่ย
ดิฉันโทรถามเขาเลย จริงๆ เมื่อวานเนี่ย วุ่นวายกั้ นมากนะคะ อ๋อเหรอ โอ

เขาลงรูปพรีวาเลนไทยด้วยคุณผู้ชม
ไม่รู้ว่าจะดูตรงโอบเอวหรือแผงหน้าอกเลยคุณผู้ชม

แต่ว่าภาพนี้เป็นภาพแบบว่านานมาแล้วนะคะ
แล้ววันวาเลนไทยเนี่ยเขาแยกกันอยู่อย่างที่
พี่ณเดชน์ตอนนี้ไปเที่ยวทะเลใต้อยู่อยู่ภูเก็ตนะคะ
ส่วนน้องย่าถ่ายละครกับพี่แอนทองผสมอยู่
แต่เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่หวานหวานจนเบาหวานขึ้นตาไปเลยล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะตัวไกลกันแต่ว่าใจเนี่ยใกล้กันนิดเดียว
อันนี้เป็นภาพที่แฟนคลับเขาถ่ายมาให้ดูนะคะ
บอกว่าเมนลงแล้วด้อมลงต่อได้
อีกคู่นึงก็หวานทะลุครัวเหมือนกันค่ะ
วาเลนไทยที่ผ่านมาต่างคนก็ต่างให้ดอกไม้

ใช่คือปีนี้วาเลนไทยนี้คู่นี้น่ารักมากค่ะ
ผลัดกันให้ดอกไม้และอย่างที่บอกไปว่า
ด้วยความว่าเออซื้อดอกไม้จากร้านเดียวกันมาเหมือนเอามาแลกของขวัญกันน่ารักเนาะ
อ้ำบอกไว้ด้วยว่าปีหน้าฉันก็ขอสายพันธุ์นี้นะ

แต่ปีนี้ก็ดูแบบเรียบง่ายแต่ว่าอบอุ่นสุดเลย
เพราะว่าคุณไฮโซโพกนี่นะคะเขาขอสลัดคราบหนุ่มนักธุรกิจคุณดูสิ
เป็นอะไรกันเข้าครัวทำอาหารเป็นมือพิเศษเลย
ปีนี้ยังไม่มีแววว่าจะมีข่าวดงข่าวดีอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวปีหน้าลุ้นกันใหม่เผื่อว่าวาเลนไทน์ปีหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้มาแค่ช่อดอกไม้อาจจะมีกล่องอะไรแล้วเปิดออกมาแบบว่า
ก็พูดพูดให้คิดไกลอีกแล้วนะคะแต่ว่าการทำอาหารครั้งนี้คุณอ้ำเขาให้ไฮโซโพกสองดาวกำลังน่ารัก
บ้านนี้คุณเนยโชติกานี่เยี่ยมไปเลยค่ะคุณสามี

มันเข้าตาจริงไม่ใช่อะไรเพชรน่ะมันเม็ดย้ายใหญ่ค่ะ
สามีดีเด่นเนี่ยขอมอบให้กับคุณอามสามีคุณเนยไปเลย
บอกเลยว่าของขวัญวาเลนไทยปีนี้เป็นชุดเครื่องเพชร
แหวนเพชรเนี่ยเม็ดเบอร์เริ่ม
แล้วไม่ได้มาแค่วงเดียวคุณผู้ชมค่ะดูสิคะ
มาเป็นเซตแบบว่าเซตใหญ่ไฟกระพริบเลยจ้ะ
มีทั้งสร้อยข้อมือเพชรกำไรข้อมือเพชรคุณผู้ชมค่ะ
แม่เนยบอกว่าโอ้โหคุณสามีทำดีมากเลย
สามีเนี่ยเซอร์ไพรส์ป่ะเนี่ยนะไปสั่งมาล่วงหน้า
คือที่จริงรวบตึงนะจ๊ะปีใหม่วาเลนไทยตุดจีนวันครบรอบ
โอ้โหนี่สุดแล้วในกล่องเดียวแต่น่ารักตรงที่อะไรรู้ไหม
คุณสามีนี่ไงขอขอมือสิคือคุณเนยยื่นมือไปให้
แต่ด้วยความคุณสามียังไม่รู้งานไม่รู้ว่าต้องทำอะไร

รักไปแล้วนะคะคราวนี้มาดูสองคู่สองคนนะคะ
ฉันพูดอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเดือดที่สุดร้อนฉ่ากว่าใครค่ะคุณผู้ชมให้
นี่คอลเลคชั่นโบแดงแสลงในใจนี่ อยากเอาโบออก
คุณผู้ชมไม่แซ่บจริงไม่ใช่ใบเตยค่ะส่วนรูปคู่ก็ไม่เบานะคะ
ว่าปิ๋วไปหมดนะคะแม่ใบของเราโพสต์นะคะ
บอกว่าปีนี้ช่อใหญ่กว่าทุกปี สงสัยป๊าป๊าแม่นะคะ
อยากให้มีเบบีอีกคนแน่นอนโอ้ยจัดเต็มจริงจ้ะ
เห็นความแซ่บแล้วนึกถึงภาพพรีเวดดิ้งเขาเหมือนกันนะ
ตอนเขาพรีเวทก็ไม่ธรรมดานะคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
หลายคนบอกว่าเห็นรูปแล้วแบบมันจักรจี้หัวใจเหลือเกินนะคะ
สำหรับคุณเป๊กกี้ศรีธัญญาก็พาคุณแฟนไปไง
พี่ถานะไปพักผ่อนวาเลนไทยเป็นทริปเกาะกูด
แต่ละภาพบอกเลยแม่เด็ดมาก
วดความแซ่บตลอดด้วยความว่าแฟนเขาก็หล่อแล้วก็เอออวดได้อยู่นะ
แล้วนี่เดี๋ยวจะให้ดูภาพหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
กรี๊ดกันทั้งโซเชียลนี่เห็นอะไรไหมคะ

ตายเสียดายเสียดาย
ทำไมเสามันใหญ่ไปหน่อยขอเสาเล็กกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหม
ตามแคปชั่นเลยนางเขียนไว้อย่างนั้น
นี่พี่เป๊กกี้เขาบอกว่าตุ๊กแก่ที่นี่ตัวใหญ่จังเนอะ
ตุ๊กแก่ที่พี่ว่าหมายถึงตัวไหนหนูก็เห็นอยู่ตัวเดียว
ไม่รู้ใช่ตัวนั้นหรือเปล่านะเอาเป็นว่าเห็นอยู่
ตื่นตาตื่นใจหลายคนบอกว่าเสาเนี่ยแหม่มันใหญ่ไปนิดนึง
ถ้าสาวเล็กกว่านี้อาจจะเห็นตุ๊กแก่ตัวเต็ม

แต่ว่ายืนยันภาพไม่โป๊นะสาวมันบังมิดขนาดนั้น
ไม่ได้เห็นอะไรเลยอย่าคิดเลยคุณผู้ชม
ไปต่อนะคะจากภาพสยิวสยิวมาที่ความหวานแบบสูงกันบ้างดีกว่า
นี่คุณผู้ชมค่ะขึ้นเครื่องบินไปเลย
แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะคู่ของพี่จิ๊บวัสสุค่ะแล้วก็จ๊ะจ๋านะ
หลังเจอโรคเลื่อนไงเชอรี่เลื่อนไปแล้วเลื่อนมาสองปีเต็ม
ล่าสุดค่ะจูงมือกันเก๋จดทะเบียนสมรสแบบปังไปเลย
บนเครื่องบินส่วนตัวนะจ๊ะพร้อมกับพิธีแลกแหวนแต่งงาน

ท่ามกลางบรรยากาศวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์นี่แหละ
อวนไปด้วยความโรแมนติกจัดใหญ่จัดเต็มจริงนะคะ
พี่จิ๊บเนี่ยบอกว่าไอเดียแต่งงานบนเครื่องเนี่ยนะ
ก็เพื่อลดความเสี่ยงจากโควิดสิบเก้านั่นแหละจ้ะ

ญาติที่มาร่วมงานคุณผู้ชมค่ะสิบคนเท่านั้น
ปลอดภัยและทุกคนนะตรวจหาเชื้อโควิดแล้วนะ
แล้วก็ผลบวกเนี่ยผลเนี่ยออกมาเป็นลบหมดเลย
เออส่วนเรื่องมีทายาททั้งคู่โอ้เดี๋ยวขอคุยกันอีกทีแล้วกันคุณผู้ชม
อันนี้เป็นความหวานที่แบบสูงสุดเลยนะคะ
น่ารักจริงเลยอันนี้ความหวานผ่านไป
แต่มีอีกคนนึงขอส่งท้ายแบบปังปั๊วเลยค่ะ
พี่อ๊อฟปองศักดิ์ไหนจ๊ะรูปขึ้นมาเลยจ้ะ
จัดจ้านย่านวิภา ช่อใหญ่มากเลยขวัญ
พี่แจ๊คพี่แจ๊คเดี๋ยวก่อนนะใครให้แล้วบอกว่าโสดไม่ใช่เหรอ
เออวันนั้นฉันไปสัมภาษณ์นางบอกมีแฟน
ดูดูนางแคปชั่นนางบอกว่ากรี๊ดดีใจอะ
ร้านดอกไม้ส่งมาตามที่สั่งเลย

เป็นว่าเดี๋ยวไปถามนะคะเพราะว่าตอนนี้นางเป็นพิธีกร
จัดจานยานวิพา
แต่ว่าสัมภาษณ์วันนั้นบอกไม่มีแฟนนะคะหรือว่าแอบซุ่มนะจ๊ะเนี่ย
ไม่มีแฟนก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีคนคุย